นอนอยู่บ้านอยู่ดีเกือบตายนะคุณ
ใช่ค่ะคือสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา
คือกำลังจะเคลิ้มหลับคุณผู้ชมคิดดูนะ
สภาพตอนประมาณสามทุ่มเกือบครึ่ง

ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงประทัด
แต่พอตื่นมาดูมันคือกระสุนค่ะ
ตกอยู่หัวเตียงแล้วเฉียดกับหัวลูกสาวคนเล็ก

นี่อยู่บ้านยังไม่ปลอดภัยเลย

เกิดขึ้นที่บ้านของนางสาวอภิษดา

บ้านของเธออยู่ที่บ้านทุ่งโค้ง
ตำบลบ่อเฮลที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
แล้วผู้เสียหายก็ได้นำกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมเอาไปแจ้งกับตำรวจเลย

วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมประมาณ สามทุ่มยี่สิบอะค่ะ
มีเสียงดังมีเสียงดัง
แล้วตอนนั้นเนี่ยเธอกับครอบครัวกำลังจะเข้านอนแล้วอะ
พอเสียงที่ได้ยินคิดว่าเสียงประทัด
แต่ว่าในใจแวบนึงคุณอภิษดายังคิดว่า
หรือว่ามือถือที่ชาร์จเอาไว้แล้วมันเกิดระเบิดขึ้นมา
รีบไปดูโทรศัพท์รีบไปดูปลั๊กไฟปรากฏว่าไม่ใช่

เสียงอะไรนะเสียงดังขนาดนี้ตกออกตกใจกันหมดนะฮะ
แต่ทีนี้นี่คุณผู้ชมที่ให้ไปดูดูด้านบนคืออะไร
มันมีเศษฝ้าเพดานตกลงมาที่ที่นอน
พอมองขึ้นไปก็เห็นรูบนเพดานค่ะ
แล้วเป็นหัวกระสุนปืนเนี่ยขนาดเก้ามมเนี่ยเจอว่ามันตกอยู่ที่เตียงนอน
เห็นไหมคะนี่คือลูกสาวคนเล็กของเธอนะ
กระสุนตกเฉียดหัวลูกสาวห่างไปไม่ถึงฟุตนะคะ
ทีนี้คุณอภิษดาก็เลยเก็บหัวกระสุนปืนไว้เอาไปแจ้งกับตำรวจ
บอกด้วยนะว่าไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นที่ยิงปืนขึ้นฟ้าหรือเปล่า
หรือจะเป็นชาวบ้านที่เขามีความเชื่อว่ายิงปืนไล่ฟ้าไล่ฝนไง
เพราะว่าตอนนั้นฝนก็ตกมีฝนฟ้าขนองตกลงมา
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคะคุณอภิษดาบอกว่าลูกทั้งสองคนภาวะเลย
มีอาการกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะลูกคนเล็กเนี่ยนะพอจะนอนทีเมื่อคืนนะคะพอจะเข้านอน
ลูกต้องเอาผ้าห่มมาคุมโปรงทั้ง
ที่ลูกสาวไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลย

กระสุนปริศนานี้มันมาจากไหนกันแน่นะครับ